ส่วนเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเรื่องมาจากโลกออนไลน์
แต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบเช่นเดียวกันที่ต้องระวังกองปราบรามตอนนี้
ย้ำเตือนเลยนะคะภายในโลกออนไลน์ตอนนี้มีการหลอกลวงในรูปแบบ
ล่าสุดเนี่ยเขาต้องตามจับผู้ต้องหารายหนึ่งค่ะมีการแชท
เรียกเงินจากผู้เสียหายสองแสน แต่ว่ากว่ากว่าจะถึงจุดนี้เนี่ย ครับ
โอ้โหถูกกระทำมาหลายครั้งมากค่ะนายวรพฤษค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดชนบุรีค่ะถูกตำรวจกองกำกับการสาม
กองบังคับการกองปราบรามสพแสนศุกร์และชุดส่วนปฏิบัติการ
ศูนย์ปราบรามผู้มีอิทธิพลนะคะจับตัวได้แล้วนำเนินคดีในความผิดฐาน
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นนะคะ คือเขามีการก่อเหตุลวงหญิงสาวไปข่มขืน
แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยเอาเรื่องมาร้องเรียนนะคะ
จนกระทั่งมีการจับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ผู้เสียหายกับคนร้ายเนี่ยรู้จักกันในเว็บไซต์หาคู่
เขารู้จักกันรู้จักมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะ
ในการพูดคุยก็คุยกันจนผู้เสียหายเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ
ยอมนัดพบแต่ว่าการนัดพบในครั้งนั้นเนี่ยนะคะ
เธอถูกลวงเข้าโรงแรมไปกระทำอนาจารย์แล้วมีการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้
เนี่ยค่ะมีการโพสต์ลงไอจีด้วยนะคะไอจีชื่อว่าโกโก้
แล้วก็ใช้ไอจีนี้ค่ะข่มขู่ลวงผู้เสียหายให้ไปพบอยู่เรื่อยนะคะ
มีการนัดเพื่อนอีกสองคนไปร่วมก่อเหตุข่มขืนด้วยหลายครั้ง
เนี่ยค่ะแล้วก็บังคับผู้เสียหายให้อยู่ในห้อง
จนเธอเนี่ยทนพฤติกรรมไม่ไหวสุดท้ายออกอุบายแล้วหลบหนีออกมาได้ในที่สุดค่ะ
แต่ยังไม่จบนะคุณนัทพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ย
เรียกเงินสองแสนเพื่อแลกกับการที่ไม่ปล่อยคลิป
แล้วก็ขอร่วมหลับนอนด้วยอีกเนี่ยค่ะเธอทนไม่ไหว
สุดท้ายเรื่องถึงตำรวจเลยค่ะเอาเรื่องไปร้องเรียนนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ทันทีที่ตำรวจได้รับเรื่องเขาได้รับเรื่องตอนเดือนกรกฎาคม
สืบสวนสอบสวนเรื่อยมาจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดนะคะ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะว่าสามารถจับกลุ่มภัยสังคมได้นะคะ
กองปราบเนี่ยตอนนี้เลยประชาสัมพันธ์เตือนภัยเลยบอกว่า
เนี่ยค่ะในสื่อโซเชียลเนี่ยจะมีคนร้ายเนี่ยแฝงตัวเข้ามาเว็บไซต์หาคู่
ก็เช่นเดียวกันนะก็จะมีการสร้างโปรไฟล์ให้ดูดี
พอเหยื่อหลงเชื่อก็จะข่มขู่นะคะแล้วก็ว่าจะเผยแพร่คลิป
สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาอัธยกรรมที่สร้างความเสียหายทั้งกับเยาวชนและผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเสพสื่อโซเชียลอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ
พฤติการเหล่านี้ถ้าเจอเนี่ยสามารถแจ้งนะคะ
ไปที่เพจของกองบังคับการปราบรามหรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ได้นะคะ
นี่เป็นภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่มาในโลกไซเบอร์ค่ะ
ที่เราอ่านเบรกนี้มานี่ภัยมิจฉาชีพแทบจะล้วนเลย นะครับใช่ค่ะ